ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ

บ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งอยู่กับเรา

บ่ายหลายคนอาจจะง่วงเหงาหานอนแต่อยู่กับเรารับรองว่า
อย่า เพิ่งหลับ คุณไม่ต้องขนาดนั้นเออนะฮะลุกขึ้นมาพูดคุยกัน ส่งไลน์มาคุยกันนะ คะ ง่วง เฮ้ย ครับอา
เอาล่ะเรื่องราวข่าวสารก็มีให้ได้ติดตามกันนะฮะ
ผมว่าอย่ารอช้าเลยพูดกันที่ข่าวแรกกันหน่อย
หลายคนนะฮะเวลาจะไปซื้อสินค้าเนี่ยนะฮะอยากจะได้ของดีของถูกถูกไหม

แล้วบางครั้งบางคราเขาก็ไปเลือกที่จะซื้อของที่มันหลุดจำนำ
เออมันก็เป็นของดีเหมือนกันแค่เขาเอาไปจำเองไม่เห็นเป็นไรเลย
ว่ามันน่าจะราคาเนี่ยนะถือว่าพอรับได้แล้วมันมีการแข่งขันกันด้วยไง

ใครที่ชอบลักษณะแบบนั้นลองไปกันได้นะครับ
เพราะว่าเขาว่ากันว่ามีของหลุดจำนำมาให้ได้ไปลุ้นกันอีกแล้ว
ใครชอบทางนี้ก็ไปกันดูนะ
เนี่ยฮะใครที่ต้องการจะซื้อของหลุดจำนำ
โอกาสมาถึงแล้วย้ำกันถึงเรื่องของวันก่อน

พูดแบบนี้แล้วเอ๊ะไปโรงเรียนอนุบาลทำไม

เขาจะนำทรัพย์สินที่มันหลุดจำนำประเภทอะไรบ้าง

ครก คุณเล่น แต่คุณเคยเห็นไหมครกเอาไปจำนำอะ แต่มีนะ มีทุกอย่างจริงนะโรงรับจำนำอะ
แต่ที่เขาจะมาปล่อยเนี่ยไอ้ของที่หลุดจำนำเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีทองมีนาคมีเงินเพชรพลอยรูปภัณฑ์อัญมณีพระเลี่ยมแล้วก็ของเบตเตอร์เล็ตมากมาย
จำหน่ายด้วยวิธีการประมูล
ประมูลแบบไหนคะ ประมูลด้วยวาจา

แต่ผมก็ไม่รู้จริงนะว่าเขาทำกันยังไงแต่เคยเห็นในข่าวในอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าจะจัดประมูลตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าของวันเสาร์นี้นะครับ
ที่ห้องประมูลทรัพย์หลุดจำนำสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานคร
ถนนเทศบาลสงเคราะห์เขตจตุจักร
ใครสนใจอยากไปร่วมประมูลเขาว่าต้องทำอย่างนี้ก่อน
ก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอแบบนี้
คุณผู้ชมอาจจะต้องจดตามมันยากหน่อยนะ
ไปเสิร์ชหาเอาก็ได้ว่าจะขอเข้ารับการแบบว่า
เข้าไปประมูลของที่หลุดจำนำเดี๋ยวมันก็จะขึ้นพวกลิงก์พวกนี้มา
หรือรายละเอียดที่ง่ายที่สุดโทรไปสอบถามไหม

ก็ลองติดต่อลองไปดูนะ
ผมว่านะใครที่สนใจด้านนี้ก็มีโอกาสไปก็ลองกันดู

ก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วบรรยากาศในนั้นมันเป็นยังไงนะ
แต่คงจะมีป้ายแหละแล้วประมาณว่าบอกราคาขั้นที่หนึ่ง สอง
ถ้าเกิดเลยครั้งที่สามแล้วก็คงจะสิ้นสุดที่ราคานั้น
จบที่คนนั้นหลักการประมูลน่าจะเหมือนกันทั่วไป

แต่ตอนนี้โควิดซาแล้วคิดว่าหลายพื้นที่ก็คงจะกลับมา

ส่วนใครที่ได้ยินข่าวมาว่า
ผู้สูงอายุที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเสียชีวิตเนี่ย
ทายาทจะได้รับเงินเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่จริงอย่าเพิ่งแชร์นะคะ
มาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะเผื่อว่าลูกหลานคนไหนได้รับข่าวนี้แล้วเนี่ยนะคะ
กรณีที่มีคนแชร์บอกว่าผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
ถ้าเสียชีวิตทายาทจะได้เงินสามหมื่น
ล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและกรมกิจการผู้สูงอายุ
ก็ดำเนินการตรวจสอบข้อที่จริงแล้วพบว่าเป็นข้อมูลเท็จนะคะ
ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ชี้แจงว่าการสนับสนุนสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี
ดังนั้นใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยละเอียด

ที่เกี่ยวข้องนี้นะคะก็ติดต่อโดยตรงดีกว่า
ที่ข่าวสารกรมกิจการผู้สูงอายุ
หมายเลข ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก นะคะ

สำหรับน้องผู้หญิงนะฮะ

ตอนนี้สามารถเลือกฝังยาคุมกำเนิด
โดยไม่ต้องผ่านผู้ปกครองได้แล้วนะครับ

คือเรื่องนี้มันก็ละเอียดอ่อนพอสมควรนะคุณจูด้งนะ
ใช่คือมันมีประเด็นข่าวที่เราเคยอ่านกันแบบ
ท้องโดยที่ไม่พร้อมอย่างนี้

คือจากกรณีนี้ที่พูดถึงทั่วโลกโซเชียลครับ
เกี่ยวกับเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ
ที่สอบถามเรื่องการฝังยาคุมกำเนิดด้วยตัวเอง

สามารถฝังยาคุมด้วยตัวตนเองได้หรือไม่
ล่าสุดครับมีคุณหมอหลายท่านออกมาพูดถึง
การฝังยาคุมกำเนิดในเด็กที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีไว้ดังนี้ฮะ ครับ

ที่มีอายุสิบปีแต่ไม่ถึงยี่สิบปีครับ
หากต้องการฝังยาคุมกำเนิด
สามารถเข้าใช้บริการได้
โดยไม่ต้องผ่านผู้ปกครองครับ

ใช่ครับเพราะวัยรุ่นเหล่านี้มีอำนาจยินยอม
ตามกฎหมายครับหรือว่าตามพรบตั้งครรภ์วัยรุ่นนะครับ
ไม่จำเป็นต้องถามผู้ปกครองสามารถทำได้เลย
แต่ว่าก็ต้องมีการเซ็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษร
กับทางคลินิกนะฮะซึ่งทางคลินิกก็จะแจ้งสิ่งที่ควรรู้
แล้วก็เอกสารให้รับทราบผลดีผลเสียแก่เด็ก
ก่อนที่จะรับบริการเสมอนะครับ
แต่ผมว่านะในมุมของผมนะในมุมของการอยู่กันเป็นครอบครัวน่ะ
ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรผมว่าควรจะปรึกษาผู้ปกครองก่อนดีกว่า
ผมเข้าใจนะบางทีเนี่ยเด็กเขาอาจจะอยากจะทำ
แล้วก็อยากจะตัดสินอะไรอะไรต่างด้วยตัวเอง
คือบางคนสิบแปดปีแล้วถ้าในทางกฎหมายคือเลือกตั้งได้แล้ว
บางเรื่องก็อาจจะตัดสินใจได้เอง
ในแง่มุมนี้ก็อาจจะใช้หลักการแนวคิดเดียวกัน

แต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างที่คุณบอกนะว่าบางที
จะต้องปรึกษาหารือผู้ใหญ่อาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหม

เพราะว่าก่อนที่จะทำอะไรยังไงปรึกษาแพทย์จะดีกว่า

ร่วมด้วยช่วยกันตัดสินใจเพราะในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
มันยังมีอีกมากมายหลายมิติในชีวิตของคุณที่จะปรึกษาทางผู้ปกครองให้ช่วยตัดสินใจนะฮะ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเองก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันนะคะ
การฝังยาคุมก็เป็นการป้องกันหรือว่าคุมกำเนิดอีกทางหนึ่งที่ถือว่าได้ผลมากกว่าแบบอื่น
แบบอื่นคือมีการกินมีการใส่ห่วงหรือว่าถุงยางอนามัยสำหรับคุณผู้ชาย
คือดิฉันเองก็ฝังยาคุมมาก่อนที่จะท้องน้องเนี่ยนะคะก็ลองศึกษาข้อมูลมาแล้ว
ก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเด็กก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยวัยรุ่นก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ

พูดถึงเรื่องของความรักรักที่ว่าดังโลกโซเชียลตอนนี้เลยเป็นรักลวงไง
โอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนติดตามข่าวสารนี้เรื่องของเทรนเนอร์ที่เขาบอกว่าเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอกให้แต่งแล้วสร้างหนี้หลักล้าน
เดี๋ยวไปฟังอีกมุมหนึ่งฝั่งผู้หญิงเขาออกมาพูดในฝั่งของเธอบ้างแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะต้องฟังทั้งสองมุมนะ

สุดท้ายฝ่ายหญิงก็นำบัตรเครดิตสองใบไปใช้จนเต็มวงเงิน

แล้วพอเริ่มจะจ่ายไม่ไหวเนี่ยโอ้ตัวฝ่ายหญิงตีตัวออกห่างตัดขาดทุกช่องทาง

ก็เอาเรื่องนี้ออกมาพูดโอ้มันกลายเป็นประเด็นในสังคมเลยนะ

ใครต่อใครก็พูดถึงข่าวนี้กันเยอะคุณชิสาคุณจูด้ง

นางสาวไบร์ทนะครับอายุเนี่ยยี่สิบเจ็ดปีนะเธอน่ะไปชี้แจงผ่านรายการโหนกระแส

มันอาจจะมีจริงบ้างและไม่จริงบ้าง
อะนางสาวไบร์ทบอกแบบนี้ว่าตลอดเวลาที่คบกันเธอบอกเธอท้องจริง
ช่วงที่ท้องน่ะบอกเลยนะก็มันยังมีน้ำนมไหลออกมาอยู่เลย
นั่นคือสิ่งที่เธอพูดนะผมไม่ได้มาทะลึ่งตึงตังนะ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอยอมรับว่าไอ้ใบอัลตราซาวด์อะ
ที่ถ่ายแล้วไปส่งให้ฝ่ายชายดูน่ะโอเคอันนี้ยอมรับ
มันเป็นของเก่าตอนที่ท้องกับสามีคนก่อนหน้านี้

เราให้ดูเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ มันจะเข้าใจผิด
ส่วนที่ไม่ไปอันตราสาวใหม่เธอบอกแบบนี้ว่ามีปัญหาการเงิน
ไปอันต้าซาวทีมก็เสียตังค์

ค่ะก็หลายพันก็ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลด้วย
แล้วเธอบอกต่อนะครับว่าเนี่ยไอ้ตอนนั้นไม่มีตังค์ใช่ไหม
แล้วที่บอกว่าเธอท้องแล้วสุดท้ายแท้งน่ะ
ก็ฝ่ายชายเทรนเนอร์น่ะพาเธอไปวิ่ง

ตอนนั้นเลือดออกเยอะมากยังถ่ายรูปให้ฝ่ายชายดูอยู่เลย

ก็แสดงว่าฝ่ายชายรับรู้สิอันนี้คือเธอบอกอย่างนั้นนะ
เออเอาผ่านเรื่องท้องไปเรื่องของบัตรเครดิตบ้าง ยังไง
โค้ดมาสบอกว่าเธอน่ะสร้างหนี้เอาไว้เกือบล้าน
นางสาวไบท์บอกแบบนี้ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องของไอ้บัตรไอ้วงเงินบัตรเครดิตอะ
อย่างนี้นะใบแรกวงเงินเนี่ยแสนกว่าบาทเอง
แล้วก็มียอดใช้แค่หมื่นกว่าบาท
ส่วนอีกใบน่ะตัวโค้ดม้าเนี่ยนะเอามาจากแฟนเก่า
เอามาให้นางสาวไบท์ใช้ บัตรใบนั้นก็วงเงินประมาณสองแสนไม่ถึงล้าน
เธอบอกอย่างนั้นนะแต่ถ้าในมุมของโค้ชไบท์เอ้ยไม่ใช่สิโค้ชไบท์เอาเป็นเป็นฟิตเนส โอ้ยผมเล่าแล้วผมงงไปหมดแล้ว โค้ช
ตัวฟิตเน็ตเทรนเนอร์ที่เขาว่าเป็นผู้เสียหาย
ถ้ามองในมุมเขานะไอ้ บัตรนั้นน่ะบางทีมันอาจจะใช้แล้วก็ อา
ยังไงมีการไปจ่ายเงินแล้วก็ใช้ใหม่จ่าย
เงินวนไปวนมาถ้ารวมมันอาจจะเป็นล้านก็ได้
มันไม่เกี่ยวว่าวงเงินมันแค่แสน อะ ถูกต้อง
ต่อครับนางสาวไบร์ทยืนยันว่าเงินทุกบาทที่ไปทั้งกินข้าวถ่ายพรีเวดดิ้ง
ตัวนางสาวไบท์เป็นคนจ่ายเองนะ
นางสาวไบท์บอกไม่เคยคิดจะหลอกตั้งใจจะคบ

ว่าอย่างนี้นะครับหลายคนก็ติด
ตาม ข่าวสาร นี้เนาะคุณชิสาคุณจูด้ง เรื่องหย่าว่าไงเนี่ย ค่ะ ครับ
หลายคนไปดูเรื่องของประวัติแล้วเธอเองบอกไม่ต้องไปขุด
เธอบอกเอง เธอพูดเองเลย เธอยอมรับว่าเคย แต่งงานจดทะเบียนสมรสมาแล้วสี่ครั้งมีลูกสี่คนเล่าให้ฟังไล่เลียงไทม์ไลน์แบบนี้ สามีคนแรกเป็นช่างเครื่องมือแพทย์คบกันเจ็ดปีมีลูกสองคน อ่าบอกมาเลยค่ะ บอกเลย ฮะ
คนที่สองเป็นทหารบกครบสามปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคน อืม
คนที่สามเป็นหมอคบเกือบสองปีมีลูกหนึ่งคน
คนที่สี่เป็นเทรนเนอร์คนที่เป็นประเด็นนั่นแหละ
คบกันได้ห้าเดือนแล้วไปอ้างว่าท้อง
โอ้โหแล้วเธอบอกว่าตอนนี้มีคนล่าสุดแล้วนะ
ที่คบอยู่เป็นนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคบกันได้หนึ่งเดือน
แล้วตอนนี้ประจำเดือนขาด เอ้า แปลว่า ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะท้องไหม ไม่รู้ ไม่รู้ยัง

ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาสุขภาพมันต้องมา
ถ้าไม่มาก็สันนิษฐานว่าอาจจะท้องไหมเออ

ตัวเทรนเนอร์คนนี้เขาบอกว่าเตรียมจะไปหย่าอยู่แล้ว
หย่าได้ทุกวันเขาเตรียมตัวมานานแล้วพร้อมเลย
รอแค่ใบใบพร้อมเมื่อไหร่ช่วยมาหย่าให้ที
ส่วนเรื่องของหนี้สินบัตรเครดิตตอนนี้เขาบอกว่าปล่อย
ไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามนั้นนะแต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายเท่านั้นครับ
โค้ชไม้แกทำเรื่องราวอันนี้ไว้ก่อนที่จะมีประเด็นกันนะ
มันก็จะเป็นภาพภาพของเทรนเนอร์กับผู้หญิงคนนี้
จากตอนแรกนะโอ้โหยอดไลค์ยอดแชร์ก็ประมาณนึงนะเขาก็ดังอยู่นะ
โอ้ตอนนี้โอ้โหยอดวิวเพียบเลยครับ
ธรรมดาแหละเรื่องราวของคนรักกันเราก็ชอบดูชื่นชมเขาไป

เราก็ว่ากันไปตามสถานการณ์ให้กำลังใจกันทุกฝ่ายนะคะ ครับ
เรื่องนี้เป็นงงค่ะ มีหนุ่มคนนึงบุกเข้ามาในบ้าน อ้างว่าเนี่ยเป็นบ้านย่าเขา ยังไง อืม
ขอนอนหน่อยได้ไหมอะ ได้ไหมอะ

มาขอพอขอนอนนอน

สุดสงสัยนี่เกิดขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่ง
เป็นห้องแถวอยู่ริมถนนสายลบบุรี

ตำรวจสายตรวจก็นำกำลังไปเลยเนี่ยค่ะ
เอาอุปกรณ์ไม้งามไปด้วยโล่กำบังก็ต้องเอาไป
ไปที่บ้านหลังนี้เพราะเขาได้รับแจ้งว่ามีชายแปลกหน้า
งัดประตูบ้านไปใช้สถานที่ว่าไงนะ

ไปพักไปหลับนอนราวกับเป็นบ้านของตัวเอง
โอ้โหนี่ป้ายตรงนี้อึ้งพากรเนี่ย

เข้าไปในอึ้งแต่ถึงกับอึ้งเลย
ไปเจอกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมเสพยาบ้ากันหลายคนนะคะ

ก็เห็นว่าประตูม้วนมันถูกงัดเอาไว้เหลืออยู่ครึ่งบาน
เลยเข้าไปจับกลุ่มชายเสื้อดำคนเมื่อสักครู่ ครับ
ลุกจากที่นอนแบบงวงเงียงวงเงียนิดนึง
แต่ก็จับได้ เออ ชายเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อนายฤทธิวัฒน์นะคะ
ท่าทีก็ดูงวงเงียอยู่เลยอะ แล้วเขาอ้างว่าเขาเป็นหลานของ ชาย หลานชายของบ้านเนี่ย แล้วเขาว่าไง

คือตัวเองอ้างว่านี่ผมมานอนอยู่เนี่ยผมเป็นหลานนะเป็นหลานของเจ้าของผมเลยมานอนได้
ตำรวจเชื่อไหมล่ะ เออตำรวจก็อ่าเดินดูรอบบ้านพบอะไรรู้ไหมฮะ ไม่เชื่อหรอก
อะไรครับ เต็มอะไร ยาเสพติด เต็มคาราเบล เยอะไปหมด
นายฤทธิวัฒน์ก็สารภาพนะคะบอกว่า เนี่ยเป็นหลานชายเจ้าของบ้านตัวจริง
ไม่ใช่เอาใหม่นายฤทธิวัฒน์เนี่ยเขายอมสารภาพต่อหน้านายไพศาล
ซึ่งเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านตัวจริง อ๋อคือตัวจริงเขามาทีนี้แอบอ้างไม่ได้แล้วไง
ถูกเขาบอกไงบอกว่างัดประตูบ้านมาอาศัยอยู่นี่กว่าสิบวันแล้วนะ
เป็นสิบวัน อยู่เหมือนแบบเช่าห้องอย่างนั้นเลยอะ เป็นโฮมสเตย์
ออกไปรับจ้างตกกลางคืนมานอนพักผ่อนจ้ะ แล้วก็ยอมรับได้ว่าผมเสพยาบ้าจริง ดังนั้น
เดือนที่แล้วปีที่แล้วก็ถูกจับข้อหาเสพยาบ้าติดคุกได้เดือนหนึ่งออกมาบำบัด
พอพ้นโทษก็กลับไปเสพอีกวนไปแบบนี้เออแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยรับจ้างตัดย่านะอยู่ใกล้บ้านหลังนี้แหละ
พอเขาเห็นว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอาศัยและปลอดคนจริง
ก็เลยแอบเข้ามา พักผ่อนนอนหลับอยู่ที่นี่ราวเป็นบ้านของตัวเอง
ไอ้เหตุลักษณะแบบนี้ที่คุณชิสาเล่ามาเนี่ยว่าถูกจับกลุ่มข้อหายาเสพติด
ติดคุกได้หนึ่งเดือนแล้วออกมาบำบัดสุดท้ายกลับมาทำอีก

เวียนวนไปวนมา เล่าข่าว ก็เล่าแบบ นี้ไม่รู้กี่รอบแล้ว อืม แก้ ไม่ได้
ถูกต้องนะคะคือบางทีเราก็อยากจะให้โอกาสคนที่เคยเสพถูกไหม

ให้โอกาสเขาหน่อยรับจ้างเขาทำงานหน่อย
แต่บางคนทำได้ดีก็แล้วไป
แต่ถ้าบางคนเนี่ยวนกลับมาทำแบบนี้อีก
คนจ้างเนี่ยสังคมจะให้อภัยลำบาก

สอดส่องดูแลแล้วก็เข้มงวดจริง

จริงก็ช่วยได้แต่บางทีเขาก็ช่วยได้แค่นั้นไง
บอกคุณตำรวจแล้วบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ว่ามันต้องไปต่อให้ได้ตรงนี้แหละ
ใช่ ค่ะ ถึงจะแก้ได้นะ นะฮะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ
อะไปกันที่สงขาบ้างสาวคนนี้
เขานอนอยู่ดีคนร้ายบุกเข้ามานอนกอด
ฮะแต่แล้วหวังที่จะข่มขืนเธอครับ
นี่ครับนี่คือกล้องวงจรปิดนะฮะ
จับภาพผู้ชายคนนี้นี่เดินมานี่เลย
ถือตะกล้ามาฮะนี่เป็นคนร้ายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
รูปร่างผอมครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ
ส่วนที่บริเวณท้ายทอยเนี่ยมีรอยสักนะฮะ
สวมหมวกแก๊ปเดินเข้าไปออกภายในหอพักนะฮะ
ทำทีเป็นผู้เช่าห้องพักนะฮะเนียนเลยนะครับ
เหตุนี้นะฮะเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งครับ
เป็นตึกสามชั้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาครับโดยเจ้าของหอพักเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนร้ายครับได้บุกงัดห้อง

ก่อนจะบุกเข้าไปในห้องพักของหญิงสาวรายหนึ่ง
นี่สังเกตพฤติกรรมเขาได้ชัดเจนนะ

แล้วสักพักเห็นว่าเดินกลับมาอีกใช่ไหมคุณจูด้ง
ใช่ครับเหมือนแบบมาดูลาดลาวหรืออะไรสักอย่าง

เนี่ยไอ้ช่วงนี้นี่แหละที่เดินขึ้นไปแล้วน่ะ
ขึ้นไปแล้วนี่ตอนนี้ลากขึ้นไปบนชั้นสองครับ
หวังจะข่มขืนแต่หญิงนะฮะที่สาวที่ที่บอกนี่ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ต่อสู้ขัดขืนจนรอดมาได้ครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นนะภาพที่ผู้ชายคนนี้
วิ่งแบบหน้าตาตื่นออกมาเลย

หายแล้ว โอ้
ที่พยายามจะมาข่มขืนครับ

ใช่แล้วก็เขาคือก่อนก่อนหน้านั้นเขาออกอุบายนะว่าแบบ

หรือลูกชิ้นอายุสามสิบปีนี่
ขณะที่ไปเดินเที่ยวอยู่ที่ตลาดคอมเพล็กซ์
โอ้โหไปก่อเรื่อง
เสร็จปั๊บไปเดินเที่ยวตลาด
ต่อเออชิลมากเลยจริง
แล้วผู้ก่อเหตุก็พูดจาไม่รู้เรื่องครับพูดจาวนไปวนมา
ตรวจปัสสาวะนะ พบ พบด้วย เออ ตรวจเลย สีอะไร
สีม่วง ม่วงเลย อุ้ยม่วงเลย เต็มคาราเบล

เสพยาเสพติดอนาจารย์โดยขู่เข็น

แล้วก็บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะฮะ
ดูดูตอนดูเขาให้สัมภาษณ์

ยังดูยิ้มคุยไม่รู้เรื่องอยู่เลย

ต่อไปค่ะทั้งดูทั้งอ่าน

ดังมากวันนี้เป็นอะไรที่จริงมัน

เป็นเพลงที่ฮิตมากเขาบอกว่ามาจากทางฝั่งไต้หวัน
มันก็ต้องเป็นภาษาแบบว่าทางฝั่งเขาใช่ไหม
จริงเนื้อเพลงบางช่วงที่ผมพอฟัง

ไทยที่ว่าไม่มีไม่ใช้

你干嘛？
สวัสดีค่ะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่
มีไม่ใช่ไม่ไม่ตรงกว่าไม่มีไม่ใช่ไม่ไม่
มันเฉยมันหนีมันเฉยมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผี

ไม่มีไม่ใช่ไม่ต้องกลัว

แล้วตกลงเขาร้องเป็นภาษาไทย
หรือเป็นภาษาไต้หวันภาษาจีนภาษาอะไรคะ

แล้วจดจำเพลงนี้เข้าไปในโสดประสาทของคุณผู้ชมไปพร้อมกันกับผมนะฮะ
ชายคนนี้เขาเป็นดารานักแสดงนักร้องชื่อดังของทางฝั่งไต้หวันเขา

แต่ยังหล่อเพราะคนนี้เขาหล่อมาก
หลัวจื้อเสียงหรือในชื่อแบบว่าอินเตอร์อินเตอร์ของเขา

เขาเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องชื่อดังของทางฝั่งไต้หวันนะอายุก็สี่สิบสามแล้ว
แต่เขาปล่อยเพลงใหม่ออกมาโหดังไกลข้ามประเทศ
คือเนื้อเพลงมันก็เป็นภาษาทางฝั่งเขานั่นแหละ
แต่มันฮิตติดหูคนไทยมากเพราะทั้งชื่อเพลงเนื้อร้องมันพ้องกับภาษาไทย
อย่างอะไรหมายตงกัวนะครับนี่คือชื่อเพลงนะ

มันก็เหมือนภาษาไทยไม่ต้องกลัวอย่างนี้ไหม
อารมณ์ประมาณนั้นแต่มันไม่ได้แปลว่าไม่ต้องกลัว

มันแปลว่าซื้อฝักเขียว

หมายตงกัวเท่ากับภาษาไทยนะ

งง
เอาไปดูเนื้อเพลงไปดูในเนื้อเพลง
เนื้อเพลงนะที่พอจับใจความได้นะไอ้ท่อนฮุกเขาน่ะ
ที่ร้องว่าไม่หมีไม่ฉาย

ไม่มีแปลว่าอะไรไอ้ไหม
หมีหมายหมีเนี่ยนะหมายหมีแปลว่าซื้อข้าว

ส่วนไม่ฉายไม่ฉายไม่ไม่ฉาย

ไม่ฉายแปลว่าซื้อผัก
แล้วไหม้ตรงกัวอะไรเนี่ย
หมายตรงกัวแปลว่าซื้อฟักเขียว
อ๋อแล้วชื่อเพลงนี้ก็หมายตงกัวด้วย
เออและยังมีอีกไม่ต้องกลัวผี

ท่อนนี้แปลว่าซื้อเปลือกฟัก
ดิฉันชอบจังเลยอะ

งั้นเรามาร้องเพลงนี้พร้อมกัน
ในเวอร์ชันที่แปลเป็นภาษาไทยแล้ว

เราจะร้องเพลงนี้ไปพร้อมกัน
ไม่มีไม่ใช้อ้าวไม่ซื้อข้าวไม่ซื้อผักไม่ซื้อข้าวไปซื้อผัก
ไปซื้อข้าวไปซื้อฟักซื้อฟักเขียว

ไม่ต้องกลัวผีซื้อเปลือกฟัก
เอางี้เล่าต่อแล้วกันเรื่องของเรื่องน่ะ
มีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นฉากต่างนะฮะ

แล้วเห็นพวกราวเสื้อผ้า

เขาทำมาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่า
บางช่วงบางตอนมันเหมือนประเทศไทยแบบเป๊ะเลย
อันนี้เหมือนว่าจะเป็นแบบเบื้องหลังของเขาหรือเปล่า
แต่บอกเลยครับว่ามีความเป็นท้ายไทยสูงมาก
บอกเลยนะแล้วหลายเพจที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับเรื่องของจีน
ที่เขาเอามาพูดคุยกันเขาก็เอามาให้ดูด้วยนะว่า
ดาราท่านนี้ของไต้หวันเนี่ยเขารักเมืองไทย
เขามีความชื่นชอบในประเทศไทยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพอเขาจะปล่อยเพลงออกมาเขาก็เลยแบบว่า
งั้นใส่ความเป็นไทยลงไปให้เต็มที่
แต่ขณะเดียวกันคนที่เขาไปทางฝั่งไต้หวัน
หรือเป็นคนจีนที่จะรอฟังอยู่ก็ดูฟังเข้าใจด้วยเหมือนกัน
ผสมผสานวัฒนธรรมได้หลากหลาย

มันต้องมากกว่านั้นสิบล้านร้อยล้านแล้วมั้ง

จำไม่ได้เอาคุณผู้ชมที่ชอบ
ยังไงก็ลองไปฟังดูนะ

เหมือนเจ้าหนี้มาทวงหนี้ไม่มีไม่จ่าย
สักหน่อยเดี๋ยวคนไทยต้องไปแปลงเนื้อแน่นอน

ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ฟังกันเพลินนะคะ
ได้เวลาไปชิมอะไรอร่อยแล้ว
วันนี้จัดเสิร์ฟเมนูขนมจีนพร้อมกับผักสดแบบเต็มค่ะ

ว้าว โอ้โห
นี่ มันขนมจีนที่ผักเยอะมาก นี่

พอมาดูหลังร้านแล้วเออขนมจีนจริงเพราะน้ำยาหม้อใหญ่มาก

แต่ผักก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ
มาเป็นสวนเป็นแปลงผักเลยมั้งเนี่ย จริง
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านขนมจีนแม่จันสายใต้ใหม่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งถนนหน้าบ้านกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
เขาไปกินขนมจีนนะแล้วก็แคปชั่นข้อความบอกยกให้เป็นขนมจีนร้านโปรด
เพราะน้ำยาอร่อยเหมือนแบบที่บ้านทำให้กิน แล้วผักเยอะมาก

รักผักราคาไม่แพงด้วย แล้วดูน้ำยาเขามีเพียบเลยนะ
มีน้ำพริกมีน้ำยาป่าแล้วก็มีพวกน้ำยากะทิ
แกงเขียวหวานนะคะ ส่วนผักก็มีให้เลือกแบบไม่อั้นโอ้โ ห
ผักสดใส่ไปเลยตามใจฉันที่สำคัญนะคะมีเลือดด้วย
เผื่อใครชอบกินเลือด อย่าไปเอาโต๊ะข้างนะเดี๋ยวไม่ได้กิน
เลือดต้มเลือดไก่นั่นแหละแต่ถ้าหากคุณชนะชอบตีนไก่

ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมเวลาไปกินร้านนี้

ทำไมอะ อ๋อ เขาบอกคุณ เอาเผื่อไปผสมกับผัก มีเป็นสลัก

แหมกินขนมจีนเขานิดนึง
ร้านเปิดอังคารถึงอาทิตย์เวลาห้าโมงครึ่ง

ย้ำกันว่าปิดวันจันทร์แล้วกันนะคะ
จ้า น่ากินมากเลย

เวลาจะไล่แฟนไปอาบน้ำเนี่ยมันยากเย็นจริง
ไปดูปฏิกิริยาหน่อยว่าเขามีปฏิกิริยายังไง

ดยิ้ม สกิดยิ้ม เธอไปอาบน้ำโอ้ยเธอแป๊บนึง แป๊บตลอดถามว่าเธอเขาถามจริงๆนะ

คือทำไมต้องให้พูดแบบพูดครั้งแรก คือเธอไม่อยากบังคับ
เปลี่ยนเมื่อเขาพูดอ่ะเขาไม่อาบทาง
สิพอสิ้นเสียงคำถามว่าเป็นโรคกลัวน้ำเหรอ

ไปนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่หลายวันอยู่

ตายแล้วฉันมานอนโรงพยาบาลได้ไง

จำคำพูดสุดท้ายคือถามแฟนว่า

เออแค่นั้นแหละแล้วมันวูบไปเลย

บางคนเขาก็ขัดสีชวีวันขัดน้องขัดตัวอยู่ในห้องน้ำนาน
บางคนก็ไวอะไรอย่างงี้แล้วแต่แล้วคุณอะ
โอ้โหแฟนผมก็จะอาบนู่นเที่ยงคืน
อาบดึกเหรอแล้วคุณต้องตามต้องชวนให้
แบบนี้เลยผมก็มีวิธีนะ

ไปอาบน้ำ อ้าว ขอโทษครับกินไม่ทัน
อ้าวเวรกรรม ขอโทษขอโทษไม่รู้ นึกว่าเตรียมมา ก็เห็นมุบมิบมุบมิบอะไร

ช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปปีนต้นตาลจะสนุกขนาดไหน

ในช่วง ต่อไปครับ
กลับมาช่วงนี้พาไปดูอะไรเสียวบ้าง
พาไปปีนต้นตาล
แบบไม่ใช้อุปกรณ์

ตามใน สบัดทั่วไทย สบัดทั่วไทย สบัดทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำตาลสดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งที่นี่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลสดพร้อมดื่มแห่งเดียวในภาคตะวันออก ซึ่งตำบลบางคล้าแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยป่าต้น
ดทำให้คนในชุมชนได้มีอาชีพทำน้ำตาลสดรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆจากลูกตาลโดยใช้
ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ในการประกอบอาชีพครับ

ที่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นหมู่บ้านน้ำตาลสด
มองไปข้างบนหุ้ยลูกตาลจ้า
อยากกินจังเลยจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย

อยากกินก็ต้องเสี่ยงครับก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน
ไม่ไหวแล้วครับ ช่วยผมด้วย
ไอ้หนู เอ็งกำลังทำอะไร

ลุงจะปีนเองใช่ไหมครับ อ๋อลองเลยลองเลยครับ อ่าถูกต้อง

ไปแล้ว ไปแล้วครับ ว้าวโอ้ว้าว ลุง สุดยอดไปเลยครับ

ลุงปีนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ ปีนตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
ลุงเคยแบบล่วงไหม เคยครับ
ความสูงระดับไหนฮะ ประมาณห้าวาก็สิบเมตร
อยากจะรู้แล้วถึงวิธีการปีนต้นตาล

ว่า อ่าเดี๋ยวไปลองดูใกล้ๆเลยครับ ใช่ครับ

เอาละครับ ตอนนี้เราจะฝึกปีนแล้ว
ลำดับแรกเลยต้องทำยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยเราก็ต้องเอามือจับที่ลำตรงกลางเนี่ยนะครับ
เพราะมันจะปลอดภัยถ้าเราไปจับตาอย่างนี้
ตามันก็อ่อนแอมันอาจจะหักได้
วิธีการเหยียบตา เราควรจะเหยียบด้วยปลายเท้า อืม
ถ้าเราไปเหยียบเต็มตีนงี้ คือว่ามันอาจจะหักได้ อืม

ได้รู้เทคนิคการปีนต้นตาลแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูของจริงมาดูมืออาชีพเขาทำ

ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองจับเวลาดูว่า
จากต้นถึงยอดลุงใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไปเลยครับ
ปุ๊บ ถึงยอดแล้วครับ
ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบหก วิเท่านั้นครับ

แต่ว่าคุณลุงเนี่ยเวลาที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ย

อย่างเช่นการปาตานแม่

ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามคุณลุงไปดูเลยครับ

ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์การเก็บน้ำตาลบ้าง

ขั้นตอนแรกเราต้องใช้ตะเกียบนวด

อุปกรณ์ในการรองน้ำตาล

ลองปีนไปเก็บให้ผมดูได้ไหมฮะ

เดี๋ยวคุณลุงจะไปปาดต้นตาลต้นนี้ใช่ไหมครับ

ก็คือเรื่องราวของอาชีพปีนต้นตาล

ที่หมู่บ้านน้ำตาลสดอำเภอบางคล้า

เหลือไม่กี่คนแล้วที่หมู่บ้านแห่งนี้

ผมจะพาไปทำผลิตภัณฑ์จากน้ำตาล

โอ้โห สุดยอดตาล
เขาอยู่บนยอดตานจริงว่ากันว่า

ลองดูพอถึงเวลาเปิดเทอมแล้ว

ในคู่กัดสะบัดข่าว

ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาเปิดเทอมกันแล้ว
ทั้งสองท่านบอกผมว่าเปิดเทอมแล้วอะเนาะ
ในเมื่อเปิดเทอมทั้งทีต้องเปิดให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ครับ
ของท่าน ขอบคุณเจ้าภาพ ขอขอบคุณ

มาแบบเป็นวงดนตรีเลยนะคะ
จริงไม่ต้องเรียนมาแล้ววันนี้

คุณครูมาพร้อมกับแดนเซอร์

เขาจัดเต็มแบบนี้ในทุกเทอมอยู่แล้ว

ละลายพฤติกรรมให้กับนักเรียนวันแรกบางทีนักเรียนเขามายังไม่พร้อมที่จะเรียนล็อก
วันต่อมาเดี๋ยวค่อยอัดแบบเรียนเข้าไป
ลากันไปด้วยคลิปหนูน้อยขี่ฟีโน่แดงครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

สองคนจะไม่มีใคร You know that. ใจเป็นแรงเพียงขอได้แค่แฟน แค่เราสองคนจะไม่มี
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ